เรื่องนี้สิคุณผู้ชมอยากจะให้ไปดูกันโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบชมธรรมชาติ
แล้วก็เข้าคาเฟ่ไปจิบกาแฟอร่อย
คาเฟ่ที่นี่เนี่ยสวยแล้วก็มีบรรยากาศดีแถมมีสิ่งนี้ให้เราดูด้วยค่ะ
ไปชมวิวมุมสูงกันก่อนบรรยากาศที่นี่คือที่ร้านกาแฟบ้านควายแคระค่ะ
บอกพี่กัดหน่อยนะ อยู่ที่เลขที่ ห้าสิบสอง ริมถนนสายโกสุมพิสัยเชียงยืน บ้านโคกสูง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม โอ้
มุมสูงไปแล้วนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเขามีเนื้อที่เยอะมากนะ
พื้นที่ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคุณชนะเชื่อไหม

มีทั้งพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัย

แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นร้านกาแฟ

และมีพื้นที่เป็นฟาร์มเลี้ยงควายแคระ และที่ขาด

ขนาดใหญ่เอาไว้ทำไมล่ะให้เจ้าควายลงไปแช่น้ำไง คนจะลงก็ได้ไม่ว่ากันแต่เดี๋ยวไปดูทีละจุดนี่เข้าไปที่นี่ก่อนร้านกาแฟบ้านควาย เอานึกว่าให้คนลง
เป็นเจ้าของร้านกาแฟและเจ้าของฟาร์มด้วยนะคะบอกว่าได้เปิดร้านให้กับลูกสาว
ในช่วงที่โควิดที่ผ่านมานี่แหละในร้านเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายอาหาร
เครื่องดื่มต่างให้ลูกค้ามานั่งรับประทานกันทานข้างในไม่ชอบ
อยากจะไปเดินนอกร้านก็ได้ ไปเดินชมควายแคระไง ได้ดิ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ดูแค่ในภาพอย่างเดียวที่ร้าน ไปดูตัวจริงเสียงจริงเลย
ทางร้านเขาจัดควายแคระน่ารักเนี่ยเอามาให้ชมกันแบบใกล้ชิด
มันเชื่องนะเชื่องมันมีการทักทายมีคานข่าว เออแม้ธรรมดาที่ไหน
ไม่ใช่ว่าแค่ช้างทำได้นะพี่ควายเราก็ทำได้ นอกจากคลานเข่าแล้วยังยิ้ม ครับ
ยังสวัสดีได้ด้วยแล้วถ้าใครอยากจะขึ้นไปขี่ควายนะคะ
อาจจะต้องเป็นเด็กผู้ใหญ่อาจจะทำบาปมันเกินไปอะ
เดี๋ยวมันรับไม่ไหว มันเป็นควายแคระไงฮะ
เนี่ยถ้าน้องอยากจะไปนั่งแบบนี้ก็ไปนั่งได้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้มีคนนิยมไปที่ร้านนี้เป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะวันหยุดนี่ไงเขาบอกว่าลูกค้าเยอะมาก
ทำให้ยอดขายก็ดีเดือนหนึ่งเป็นแสนเลยนะอันนี้เราก็ต้องชื่นชมเขาแหละ
เขาทำมาหากินแล้วก็มีของดีมาเป็นกำไรให้กับลูกค้า
ทีนี้ถามหน่อยว่ามาเปิดร้านได้ยังไงนะคะ
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเรียนจบด้านสัตวศาสตร์มาเลย
เกี่ยวกับสัตว์มาเลยนี่แหละก็ตั้งใจว่าจะรวบรวมและขยายพันธวาย
ที่นับวันเนี่ยจะน้อยลงไปทุกทีแทบจะศูนย์พันแล้วแหละ
อยากจะรวบรวมเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดู
ปัจจุบันก็เลยมีควายแคระแล้วห้าสิบสามตัว
มีพ่อพันธุ์ควายเผือกแคระที่มีตัวเดียวในโลก

โอ้โหฟังแบบนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชม
ใครที่อยากจะไปเห็นกับตาอยากจะไปพักผ่อน
อยากจะไปดูความน่ารักของเขาแบบนี้นี่
นี่กำลังเดินลงไปในสระน้ำขนาดใหญ่ที่บอกไง

ครับ เออเขามีความสุขแหละอยู่กับธรรมชาติ
แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีใครอยากจะไปดูคุณผู้ชม
ต้องยอมรับว่าสมัยนี้ยิ่งคนในเมืองอะ
คนกรุงเด็กรุ่นใหม่แทบจะไม่ได้เห็นตัวเป็น
แล้วพาลูกหลานไปดูได้นะไปจิบกาแฟไปชมวิวธรรมชาติ
ไปดูควายแคระกันได้ที่ร้านกาแฟบ้านควายแคระ
ริมถนนสายโกสุมพิสัยเชียงยืนบ้านโคกสูงอำเภอเชียงยืน

ควายที่นี่นี่เขาให้เล่นฟิตเน็ตนะฮะ
ล่ำบึกเลยใช่ไหม มันบึกขนาด
แข็งแรงเขาดูแลดีแล้วเป็นประเภทของควายแคระด้วยไง
มันก็จะแบบล่ำนิดนึงน่ารักดีค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วอิจฉาอยากมีซิกแพค
คุณต้องไปอยู่ที่นั่นไปกินนอนกับมันไปเรียนรู้วิถีชีวิตของมัน